มาดูวินาทีช่วยชีวิตค่ะที่ทั้งชาวบ้านเจ้าหน้าที่การไฟฟ้า
ช่วยชีวิตช่างไฟที่กำลังถูกไฟดูดดิ้นอยู่โอ้โหแล้วก็ช่วยยากนะคะ
เพราะว่าคนที่ถูกไฟดูดเนี่ยเขาตัวใหญ่ด้วย
การจะช่วยลงมาเนี่ยยากมากเลยเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเที่ยงเมื่อวาน
ในหมู่บ้านสมประสงค์ซอยสอง อำเภอเมืองลบบุรีค่ะ
เนี่ยหมดสติอยู่ที่สายไฟเลยอะ ทุลักทุเลมากค่ะ
เพราะว่านุ่มช่างไฟคนนี้ที่ถูกไฟดูดตัวเขาใหญ่
การช่วยเหลือต้องใช้รถกระเช้าของเจ้าหน้าที่การไฟฟ้า
ยกตัวคนเจ็บเพราะว่าถ้าช่วยผิดหลัก
คนช่วยก็อาจจะถูกไฟดูดไปด้วย

ใช่คาอยู่แบบนั้นเลยอะค่ะ
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าตัดไฟก่อนนะคะแล้วก็เอาอุปกรณ์การช่วยเหลือมาช่วย
โอ้โหชาวบ้านเขาก็มาให้กำลังใจนะ
พอผู้บาดเจ็บได้สติฟื้นขึ้นมาก็ดิ้นทุรนทุราย
การช่วยเหลือก็ยิ่งยากใช้เวลาเป็นชั่วโมงค่ะ
สุดท้ายนำตัวคนเจ็บลงมาจากเสาไฟได้
แล้วก็ส่งโรงพยาบาลพระนารายมหาราช
คนเจ็บชื่อว่านายอุเทนสายบัวอายุสามสิบสี่ค่ะ
เป็นช่างไฟของบริษัทเอกชนที่รับเหมาติดตั้งปรับปรุงเปลี่ยนสายไฟ
หมู่บ้านที่ชำรุดที่รุงรังของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดลบบุรี
ก็ได้รับหน้าที่ให้มาเปลี่ยนแท่นรองหม้อไฟครับ
ของหมู่บ้านสมประสงค์คือเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยทั้งหมู่บ้าน
ระหว่างกำลังตัดต่อสาย แล้วก็จะเปลี่ยนสายไฟฟ้าใหม่เนี่ยค่ะ
จู่ถุงมือหลุดออกจากมือนี่ เขาก็เลยพยายามที่จะเอื้อมหยิบ
แต่พลาด ลื่นจากบันไดไม้แล้วมือไปจับเอาที่คั่วเหล็กที่มันต่อสายอะ
อืม โอ้โห ไฟเลยช็อตเลยเนี่ย ดูสิเนอะจังหวะใครจะไปคิดถุงมือหลุดเอื้อมไป
จะคว้าถุงมือปรากฏว่าไปจับเอาสายไฟที่มันช็อตอะ อ่า
สติไปสิบนาทีนะครับแล้วหมดสติคาอยู่แบบนี้เพราะเขามีสายรัดตัวเอาไว้เพื่อความปลอดภัยอะ
อืมคาอยู่ที่เสาไฟแบบนี้เลยอะครับเพื่อนที่มาด้วยกันอะเรียกให้ตื่น
แล้วก็มีคนมาช่วยแล้วก็พาส่งโรงพยาบาลค่ะนายอุเทนบอกว่าการปฏิบัติหน้าที่ก็ทำตามกฎทุกอย่างนะ
คำนึงถึงความปลอดภัยเป็นอย่างดีส่วนสาเหตุที่หลายคนตั้งข้อสังเกตว่า
ทำไมการไปตัดต่อสายไฟหรือเปลี่ยนอุปกรณ์ไฟฟ้าไม่มีการตัดไฟก่อน ครับ
นายอุเทนบอกว่าถ้าตัดไฟก่อนเนี่ยมันตัดไฟทั้งชุมชนเลยนะอืม
ชาวบ้านจะไม่มีไฟฟ้าใช้ทั้งหมู่บ้านเลยนะหมู่หกเนี่ย
ทางการไฟฟ้าก็เลยไม่ตัดไฟเพราะว่าการเปลี่ยนอุปกรณ์ในหมู่บ้าน
สมประสงค์ต้องทำทั้งหมดตั้งหกซอยใช้เวลาหกวัน
ถ้าตัดไฟทุกวันหกวันเนี่ยโอ้โหชาวบ้านเดือดร้อนแน่
น่าจะลื่นครับเพราะผมยืนได้ขาเดียวช่วงนั้น
คือมันไม่มี รอบเสามันไม่มีรูให้ให้รองเท้าเสียบได้
แล้วผมก็ค้อนสัตว์ไปแล้วหลังจากนั้นผมก็จำอะไรไม่ได้ครับ
น่าจะโดนมือไปคว้าอะไรประมาณเนี้ยครับ คือถ้าเกิดถุงมือไม่หลุดจะถูกไฟครับ
ถ้าถุงมือไม่หลุดแต่ผมก็ไม่เป็นไรครับคือตอนนั้นผมก้ม
หลบสายกายยึดโยงที่เสาไฟฟ้าครับแล้วมันหล่นลงไป ผมจำได้ว่าผม
พยายามดันตัวเองออกครับ ประมาณสามครั้งแล้วก็ไม่รู้เรื่องเลยครับ
ตื่นมาที่ตอนที่เขามามาเรียกครับมามาสะกิดที่ถุงมือเขา
มันถุงมือไปเกี่ยวไอ้ตรงที่เขาจับมันหลุด
ตอนที่โดนไม่มีนักปึกครับ
แต่ว่าพอเพื่อนเขานั่นเขาก็ขึ้นไปไปช่วยแบบว่าช่วยขั้นแรกอะ
ทุบทุบทุบทุบทุบปั๊บมันก็ฟื้นขึ้นมา

แต่คุณหมอบอกว่าเดี๋ยวยังต้องดูอาการอีกสักวันสองวัน
เพราะว่ามือซ้ายที่ไปคว้าเอาสายไฟแล้วไฟดูดโอ้โหไหม้เลยนะ